สวัสดีครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
และโดยจะมีเวลาไขกุญแจนะฮะ

ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นจะมีเงินโบนัส

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ นะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ได้สี่ข้อหรือไม่
ผมจะเริ่มเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

เรารับฟังเขาแล้วแบบเรารู้สึก
ที่เขาเครียดตอนนี้เรื่องหนี้

ประตูนี้มีชื่อว่าอะไร

ถูก

พระเทพสิทธินายกนะครับ

คือเห็นคำถามแล้วเห็นประตูแล้วก็

ฮ๊าวฮ่าวฮ๊าว

จากกรุงเทพมหานครได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

จากเรื่องบ้านของเราครับ

ตอนนี้วิตกกังวลที่สุดเลยเรื่องค่าเทอม

พระของขวัญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์นี้
มีชื่อรุ่นว่าอะไร

รุ่นรวยทรัพย์มหามงคลค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ตัวเลือกที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่
รุ่นอภิมหาเศรษฐีมหาบารมีครับ

เรายังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนอยู่ในข้อต่อไป

โอ้โห
เริ่มปรึกษาน้องว่าแบบเราจะทำยังไงดี
ตอนนี้เราต้องเหมือนแบบดิ้นลนแล้วนะ
ก็คือตอนนั้นก็พยายามที่จะหาของมาขาย
พยายามแบบว่าจะหางานทำทุกอย่างเพื่อที่จะมาจ่ายค่าเทอมตัวเอง
คืออย่างน้อยถ้าเรามีตังค์เราก็ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ไปหน่อย
จัดใส่โดนัทใส่ถุงตามคำสั่งซื้อสิบชุด

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
สองสาวใช้เวลาไปทั้งสิ้น

เกือบแล้ว
เป็นยังไงลูกบอกความรู้สึกหน่อย

ฉันได้ของขวัญวันเกิดแม่แล้ว

ทำได้ของขวัญวันเกิดแม่แล้ว
ทำได้ให้ของขวัญวันเกิดแม่แล้วโถ

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก

ดอก ลุ้นกันต่อและเอาใจช่วย
ว่าจะได้เงินหนึ่งแสนบาทกลับไปบ้าน
จะได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกหรือไม่
จากเรื่องที่เหลือคือเรื่องโลโซครับ
ช่วงที่ออกงานประจำมาผมก็ทำอาชีพพนักงาน

แล้วก็ขับรถวิ่งงานต่อ
ถ้าเราทำเยอะเราก็คิดว่าเราจะต้องได้เยอะ

ก่อนที่จะมาเป็นวงโลโซ
เคยเป็นวงแบ็คอัพให้กับใครมาก่อน

โอ้

ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วงโลโซเคยเป็นแบ็คอัพให้กับศักดิ์สิทธิแท่งทองในปีพศ
ซึ่งพี่แท่งมีผลงานเพลงเดี่ยวเป็นมินิอัลบั้ม
ชุดเด็กหลังห้อง

ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่
อย่างที่เราบอกเอาไว้นะครับว่าโบนัสหลังตู้สี่ตู้ด้วยกัน
ครอบครัวของเรามีโอกาสเลือกกุญแจได้สองดอก
จะส่งใครขึ้นมาเลือกกุญแจต่อชีวิต

ครอบครัวของคุณนกมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอก
น้องไอซ์ จะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจดอกแรกมีเวลา ยี่สิบ วินาที สองดอกรวมกันคือ สี่สิบ วินาที

ไม่ออกไป
ไปไข่สิไข่เร็ว ออกแล้ว
ไป
ไม่ออกไป

เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันต่อเลยว่า

จะได้เงินกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ
ตู้ที่หนึ่งโบนัสหลังตู้เท่าไหร่

ยังเหลือโบนัสตู้ที่สองอีกหนึ่งตู้
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หมื่น
ตู้ที่สามโบนัสในตู้นี้ก็คือ
หนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่เองนะครับ
ส่วนหลังตู้โบนัสที่สี่นี้ก็คือ

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
พันพร้อมข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ที่ได้วันนี้ครับคิดว่าจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนเลย
ก็จะแบ่งจ่ายค่าเทอมให้สี่คนค่ะ

คุณผู้ชมครับอนาคตทางการศึกษานับว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญ โอ้เจ็บ
และไม่เพียงแต่แค่เด็กน้อยที่ได้รับการศึกษา
จะมีอนาคตที่ดีแต่เขายังเป็นอนาคตของครอบครัวด้วย
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้

นกก่อนจะจากกันในวันนี้
พี่เออยากให้หนูให้กำลังใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
นกอยากจะบอกอะไรกับเขาเชิญเลยครับ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าปัญหามันจะมีมากแค่ไหนนะคะ

เราก็จะเจอทางที่ดีเองค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและโจทย์คำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะไปต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

เวลาผมจะไปโรงเรียนกับน้อง

ทางก็ขรุขระขรุขระทั้งหมด
สามสิบสามข้ามกว่าจะถึงโรงเรียน

ผมก็ได้มีทุนไปเรียนต่อ

เพราะว่าผมต้องออกมาช่วยงาน

หนึ่งหมื่น